เป็นเหตุฆ่าตัวตายของเด็กวัดคนหนึ่ง
ระยะหลังร่างกายก็เริ่มจะอ่อนแอทำงานไม่ไหว

แล้วก็เอาเชือกไปผูกคอตัวเองบนต้นไม้นะครับ
หน้ากุฏิเจ้าอาวาสวัดดังที่สงขลา
มีการเปิดเผยว่ามีการซื้อโลงเตรียมไว้
ใส่เสื้อผ้าที่ชอบก่อนที่จะฆ่าตัวตาย

รับแจ้งเหตุว่าเกิดเหตุเด็กวัดผูกคอตายกับต้นไม้
หน้ากุฏิเจ้าอาวาสวัดคลองเรียนในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
หลังจากเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบร่างของนายจักริด
ขอสงวนนามสกุลอายุ สามสิบ ปี ชาวอำเภอหาดใหญ่
ชุดเสื้อยืดกางเกงยีนสีดำรองเท้าผ้าใบ
และเขาเป็นเด็กวัดคลองเรียนที่มาช่วยงานวัดมากกว่า สอง ปีแล้วนะครับ

เสียชีวิตอยู่กับต้นไม้ใหญ่หน้ากุฏิเจ้าอาวาส
ความสูงประมาณสามเมตรแล้วก็ศพเริ่มแข็งแล้ว
จากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นนะครับ
คาดว่าน่าจะผูกคอตายมาตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
โดยผู้ตายสวมชุดเรียบร้อยเสื้อยืดกางเกงยีนสีดำนะครับ
เขาบอกว่าเป็นชุดโปรดชุดชอบที่เตรียมไว้เพื่อฆ่าตัวตายนะครับ

ก็ให้ข้อมูลบอกว่าสาเหตุที่ผู้ชายคนนี้คิดสั้น
ระยะหลังอาการซุดทำงานไม่ไหว
ก่อนเสียชีวิตได้ซื้อโรงศพให้กับตัวเองเตรียมไว้พร้อมแล้ว
และชุดที่สวมใส่ขณะที่ผูกคอตายก็เป็นชุดที่ชื่นชอบนะครับ
โดยที่ไม่ต้องการเป็นภาระใคร
หลังจากที่เคยบวชเรียนที่วัดคลองเรียนแห่งนี้มาสองปี

ก็มาเป็นเด็กวัดรับใช้อยู่ที่วัดแห่งนี้แหละครับ